เองเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับคือป่าเทือกเขาบรรทัศน์

ครับโอ้โหนี่ฮะวันนี้

ขึ้นไปสองวันนี่ลงมานี่โอ้โหสภาพร่าง
กายแล้วก็รถจักรยานยนต์ที่ขี่ขึ้นไป นี่ตำรวจนายนี้ถึงขั้นบอกว่าเกิดอุบัติเหตุจักรยานยนต์เนี่ยล้มคว่ำนะฮะต้องดี
ตัวออกจากรถนะฮะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยแรงเหวี่ยงเนี่ยตกเหวทั้งคนทั้งรถแน่ๆแล้วดูขาฮะนี่บาดเจ็บลงมานะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ ขึ้นไปสองวันนะนี่ลงมาเปลี่ยนเวรฮะท่านผู้ชมครับ
ขี่จักรยานยนต์ลงมาจากเขาในสภาพพังเสียหายดินโครนแบบ
เปื้อนตัวเต็มไปหมดเท้ามีบาดแผล นะ โดนทากกัดมาอีก เจ้าหน้าที่นายนี้
บอกว่าขณะที่กำลังลงเนินเขาเนี่ยพื้นถนนเป็นดินโครน
เปียกแฉะนะฮะล้อหลังรถจักรยานยนต์สะบัดก็ต้องเบรกแล้ว
รีบดีดตัวออกจากรถทิ้งรถเลยนะฮะเพื่อไม่ให้เนี่ยรถ
ล้มเดี๋ยวแรงเหวี่ยงเนี่ยจะถลายตกเหว โชคดีที่ไม่ ค่ะ
เจ็บหนักนะครับ อ่าตอนนั้นกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่บน
ขนำนะฮะอยู่บนภูเขาห่างจากพื้นที่ข้างล่างเนี่ย
กิโลเมตรซึ่งบางช่วงรถขี่ได้บางช่วงรถขี่ไม่ได้ก็
ต้องเดินแล้วเข็นรถไปด้วยเพราะที่รถก็มีอุปกรณ์พวก
แบตเตอรี่ที่ใช้กับวิทยุสื่อสารเพราะบนเขาไม่มีสัญญาณ
โทรศัพท์มือถือ ขณะเดียวกันนะครับมีการเปิดเผยภาพการ
นอนพักรักษาตัว ในโรงพยาบาล นี่ฮะพันตำรวจเอกยศวรรษ
กระจ่างวงนี่เป็นภูมิกับนะฮะภูมิกับการสืบสวนตำรวจ
ภูทรจังหวัดพัทธลุงตอนนี้อยู่โรงพยาบาลปิยรักษ์นะฮะ
ในเขตเทศบาลเมืองพัทธลุงแอดมิตรด่วนฮะเมื่อช่วงเย็น
พฤศจิกายนขึ้นเขาบรรทัศน์ไปตามล่าตัวเสียแป้งเหมือนกัน
ไปอยู่บนเขาเนี่ยหลายวันจนร่างกายอ่อนล้าปวดท้องไข้
สูงท้องเสียแพทย์เจาะเลือดไปตรวจพบว่าป่วยเนื่องจากติด
เชื้อแบคทีเรียในลำไส้ นี่คือพันตัวเอกยศวรรษเนี่ย ค่ะ
ท่านบอกว่าคาดว่าไม่น่าจะใช่พวกอาหารแล้วก็น้ำที่เป็น
เบียงที่เอาไปดื่มไปกินหรอกอาจจะมาจากการอยู่ในป่าเนี่ย
นานสัมผัสกับสิ่งต่างมากมายจนนำไปสู่การติดเชื้อในลำ
ไส้ ตอนนี้อาการก็พ้นขีดอันตรายแล้วนะครับแต่ยังต้องแอดมิดอยู่
นะครับ นักข่าวของเราไกด์ธนกรทองคำครับทุกผู้ชมครับ
ลงพื้นที่ไปเขาบรรทัศน์หลายวัน นี่ก็เป็นหนึ่งวันในภารกิจ
ของไก๊นะ บุกป่าฟาดงลุยน้ำตกนี่เห็นไหมฮะ ขึ้นไปถ้ำ
คอมมิวนิสต์ด้วยไปดูขนำลับอีกหลายแห่งล่าสุด ไข้เลือดออก
นี่ไงเป็นโดนยุงกัดโดน มีวันเจอท่าเข้าไปเนี่ยถอน
เกงแก้กางเกงแล้วก็เอาทากออกทันนะแต่ว่าไปเจอเจอยุงฮะ
ไข้เลือดออกฮะ เกร็ดเลือดต่ำนะฮะไข้ขึ้นสูงนะครับ
ไปโรงพยาบาลนะฮะตอนนี้อยู่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับ
คือเกล็ดเลือดเนี่ยเหลือประมาณห้าหมื่นนะฮะแพทย์ต้องให้
ดูอาการอย่างใกล้ชิดนะครับถ้าเกล็ดเลือดต่ำลงอีกก็
ต้องเข้าห้องไอซียู ก็ต้องให้กำลังใจไกด์ด้วยนะฮะ
นี่ลุยจริงนะฮะแต่ตอนนี้ต้องออกมารักษาอาการก่อน
ใช่ใช่ค่ะอ่าเดี๋ยวแข็งแรงค่อยลุยใหม่นะนาไกนะอ่า
นัทวินนะฮะผู้สื่อข่าวของเราอีกคนนึงเมื่อวานจะเห็น
ภาพขึ้นไปบนบ้านตระนะครับ จังหวะทำข่าวอยู่ไม่ทันคุณผู้ชมครับหลังจากที่ทีมข่าว
รู้ตัว อยู่ดีเอ้าทากกัดฮะ และทากตัวนี้มันดูดเลือด
จนแซ็กแบบโอ้โหดูเลือดที่แขนแซคนะแล้วดูตัวทาก ใช่ทากอ้วน
เลย ดูดจนอิ่มเปรมเลย นี่ฮะ มีพรานป่าไปด้วยนะที่นำ
ทางไปนะครับก็เลยเอาใบสาบเสือเนี่ยมาขยี้ให้น้ำออก
นะฮะอ่าแล้วก็เอามาเอาใบมันเนี่ยมาอุดแผลนะครับอ่า
ก็เป็นสมุนไพรของชาวบ้านที่ใช้ในการห้ามเลือดนี่นะฮะ
เวลาเข้าป่าเนี่ย ก็เลยประถมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนตอนนี้ก็ไปรักส่งรักษาเรียบร้อยแล้วเหมือนกัน หนัก
กันหมดทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งนักข่าวทั้งชาวบ้านในพื้นที่นะ